คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคุณกันกันตถาวรพิธีกรชื่อดัง
เขาก็มีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียล
ทั้งในไอจีทั้งในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขานะคะ
เล่าถึงสุนัขสองตัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยถูกสุนัขพันธ์พิษบู
ของเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านเยื้องตรงกันข้ามกัน

คือคุณแจ๊กกะรีนนักข่าวบันเทิงของเรา

บอกว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ

เขามีแม่บ้านจูงหมาของคุณกันออกมาสองตัว
เป็นพันชิบะชื่อโนบิตะกับยากูซ่า
ตัวเป็นแสนนะ ใช่จูงออกมา
แล้วพิษบูอยู่บ้านเยื้องกันตรงกันข้าม

เนี่ยชื่อเจ้าโบ้มาขย่ำ
ขย่ำเจ้ายากูซ่าหนักเลยอ่า
คุณกันบอกว่าต้องขอบคุณแม่บ้านนะ
คือแม่บ้านมีสติมากพยายามไปช่วย

คนงานก็เลยมาช่วยมาดึงหางไอ้เจ้าโบ้เนี่ย

เจ้ายากูซ่าของคุณกันเนี่ยหนักเลยค่ะ

คุณกันเขาก็โพสต์ภาพในโซเชียลเหมือนกันว่า
แฟนสาวเขาคุณพลอย

โดนทั้งสองตัวแต่ที่หนักคือยากูซ่า
โนบิตะโดนน้อยหน่อยคือวิ่งวนอยู่ไง
ไอ้เจ้าโบ้พิษบูกัดยากูซ่าเนี่ย

ขามาฝั่งนี้แล้วกันเนาะ มีแผลอื่นอีกไหม ถุง เลือดช้ำนอก

ตัวสั่นตกใจไปหมดเลยครับ

จริงลูก ไม่เอาลูกไม่
ว่าเจ้าโบ้นะคะคือคุณบีเนี่ย
เขาก็เลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวในบ้านเหมือนกันนะคะ
แต่เจ้าโบ้มันหลุดออกมาจากบ้านแล้วตัวเจ้าของบ้านไม่อยู่
คุณกันบอกว่าเจ้าของบ้านก็มาคุยกับคุณกันแล้ว
ว่าจะยอมจ่ายค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
คือยอมจ่ายเงินให้ทุกอย่าง
แต่คุณกันเขาก็บอกว่ามันไม่พอมั้ย
คือไม่อยากจะให้มีพิษบูอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ

คือถ้าเกิดดูในคลิปจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้

ก่อนหน้านี้มีเด็กเดินอยู่แล้วเด็กก็วิ่งหนีวิ่งหนีเจ้าพิษบู
แล้วเจ้าพิษบูหันมาเห็นเจ้าโนบิตะกับยากูซ่าพันชิบะ

คือตอนเช้าก่อนที่จะมากัด

มันกัดพันธุ์เดียวกันพันชิบะ

แล้วมันเคยหลุดออกจากบ้านมาแล้วสี่ครั้ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่ตอนเย็น

กลับมาถึงบ้านก็คือเห็นไอ้เจ้าโบ้อะ

เพราะว่าตอนนั้นเขาก็แยกสลายกันไปหมดแล้ว
สุนัขของคุณกันสองตัวก็ถูกแม่บ้านพาเข้าบ้านแล้ว

เพราะว่าเขาบาดเจ็บกันหมดทั้งคนทั้งหมา
คุณกันยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีแรกคิดว่าสงสัยคนงานทะเลาะกัน
ถามไปถามมาเอ้าแล้วเจ้าของบ้านเจ้าของโบ้อะเจ้าของไอ้โบ้อะ

ก็ไม่รู้ว่าสุนัขจะไปกัดสุนัขชาวบ้านเขา

เดินตามมาแล้วก็เอากลับบ้านแล้วก็เคลียร์กัน
คุณกันนี่โพสต์ไว้เยอะนะฮะใช่ค่ะบอกว่า
มีเจ้าของบ้านในหมู่บ้านละเลย
หมาพันธิษบูหลุดออกมาแล้วกัดหมาของผมสองตัว
บอบช้ำทั้งตัวเลือดออกหลายจุด
ผมรักเหมือนลูกมีใครแนะนำได้บ้างไหม

เอิญเราโชคดีมากที่มีคนงานแถวบ้านมาช่วยเอาไว้

ผมบอกตรงว่าตอนนี้ผมโกรธมาก
ขอคำแนะนำทีว่าผมทำอะไรได้บ้าง

นี่แล้วก็อีกหลายข้อความเลยนะทีนี้
เนี่ยเราก็ไปคุยกับคุณกันนะคะหลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณกันค่ะ ที่บ้านของพี่บีเองเลี้ยงพิทบูกับชิบะครับ พิทบูตัวนั้นกัดกับชิบะใน
นักมวยสาหัสคนนั้นเอง
เขาก็คงทำได้แค่ว่าขอโทษและยอมรับผิดทุกอย่าง
และยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายค่าทำขวัญอะไรทุกสิ่งอย่าง

ถ้าผมให้อภัยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่
เกลียดกันไปซึ่งมันก็คงจะไม่ได้อะไรขึ้นมา
เราก็คงทำได้ว่าเราอภัยซึ่งกันแล้วกันเนอะ
วันที่สิบสองที่จะถึงนี้คือวันที่
ผมกับพลอยและน้องหมาทั้งห้าตัวต้องถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
เขาก็เสียใจนะคือเขาก็น้ำตาคลอคือผมก็เห็นแหละ
คือผมรู้สึกได้ว่าเขาเสียใจจริงแล้วเขาก็คงทำได้แค่ขอโทษ
สุนัขพิษบูจากการที่ได้ศึกษากรณีนิสัยและพันธุ์ของเขา
และนี่คือธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว

เขาจะกลับมาบ้านผมอีกแน่นอนเขา
ผมจึงถามพี่บีก็คือคู่กรณีของผมว่าทำยังไง
เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะต้องย้าย ตัวพิทบูตัวนี้นะครับออกไปจากหมู่บ้าน
คุณกันก็เลยบอกว่าโพสต์ไว้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง
แล้วก็คุณกันเขาตัดชุดน้องหมาห้าชุดไว้แล้วจะถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วเนี่ยมาเจ็บไปสอง
จะถ่าย สิบสอง มิถุนายนจะแต่งงานปลายปี ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอรัฐพร้าวนะครับ
โดยสรุปก็คือเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอก
แต่คุณกันบอกอยากให้ย้ายพิษบูตัวนี้ออกจากหมู่บ้าน
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้เด็กในหมู่บ้านก็ไม่กล้าออกมาเดินเล่นหน้าบ้านนะ
กลัวเจ้าพิษบูตัวนี้แหละนะคะ